ท่านรู้จักแต่บางคนอาจจะไม่คุ้นชื่อ
มิ้นเป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่ไม่เคยคุ้นชื่อเลยว่ากลอยคืออะไร
ต้องบอกว่าอาหารหน้าหนาว ที่คนก็ชอบทานกันเนี่ยคือกลอยทรงเครื่องนะคะ
พาคุณผู้ชมไปที่พยาวค่ะไปชิมกลอยกันหน่อย
ที่ตลาดสดเพิ่มทรัพย์ในตำบลห้วยข้าวก่ำอำเภอจุน
แผงขายขนมของนางรัศมีใจกล้าหรือว่าพี่ปอเนี่ย
เขากำลังผสมกลอยทรงเครื่องเพื่อบรรจุถุงขายอยู่

ถ้าใครไม่รู้จักกลอยนะขออธิบายนิดนึงก็แล้วกัน

กลอยเนี่ยมันเป็นไม้เถาเป็นพันไม้เลื้อยนะคะ
มีหัวใต้ดินคล้ายเผือกคล้ายมันนี่แหละ

แต่ถ้าเอามาหั่นเป็นชิ้นบางแช่ในน้ำแล้วก็ต้ม
ก็จะทำให้อร่อยแล้วก็ไม่มีพิษด้วย
พี่ปอบอกนะคะว่ากลอยทรงเครื่องที่ร้านเนี่ย

เพราะว่ามันเป็นช่วงที่มีหัวกลอยออกมา
เขาจะไปรับกลอยสดที่หมักมาแล้ว

จากนั้นเอาไปคลุกเคล้ากับมะพร้าวขูด
น้ำตาลทรายงาดำแล้วก็กล้วยน้ำวานึ่ง
ใส่ถุงวางขายถุงละสิบบาทค่ะ

ชั่วโมงเดียวขายเกลี้ยงแผงเลย

ใครที่มาซื้อกลอยทรงเครื่องของร้านพี่ปอไปกินเนี่ย
ไม่มีอาการแพ้หรือคันระคายคออย่างแน่นอน
เพราะว่ากลอยที่ร้านผ่านกรรมวิธีทำแบบสะอาด
แล้วก็นึ่งส่วนผสมทุกอย่างสุกเรียบร้อย

ซื้อกลอยกินกันได้อร่อยท้องเลยค่ะ